ไปต่อที่ร้อยเอ็ดนะฮะยังมีที่เรื่องของอุบัติเหตุ

จอดปุ๊บคุณพ่อลงจากรถไปทำธุระที่ข้างทาง
กับลูกอยู่ในรถจอดอยู่ข้างทางแล้วนะ
จู่รถบรรทุกหกล้อมาจากไหนก็ไม่รู้มาชนแล้วก็หลบหนีไปครับ
ชนดังชนแรงขนาดนี้จะอ้างว่าไม่รู้ไม่เห็นคงเป็นไปไม่ได้นะ
กระจกข้างกระเด็นออกมาอยู่หน้าฝากระโปรงรถเก๋ง
แม่ตะโกนตกใจอยู่ในรถกับลูกสาวนี่ไปเลยฮะ
แล้วรถบรรทุกไปแนบเลยครับไม่ยอมจอดแล้วลงมาดูเลย
แล้วก็สักพักหนึ่งผู้เสียหายก็วิ่งลงจากรถไปตามสามีมา
ให้มาดูกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแต่ว่ารถบรรทุกไปแล้ว
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานครับนะฮะผู้เสียหายเขาบอกว่าเขาขับรถเก่ง
จอดทำธุระอยู่ริมถนนเรียกว่าถนนรณชัยหานยุทธ์
ก็คือที่หน้าคลินิกทำฟันแห่งหนึ่งในเขตเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด
สามีก็ลงไปจากรถไปทำธุระโอ้โหดูสิดูรอยครูดสิฮะ
เสียหายแบบนี้ครับนะฮะแล้วรถที่ชนเนี่ยเขาจำทะเบียนได้นะฮะ
ชนเสร็จปุ๊บก็ไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
เพราะกล้องวงจรปิดไอ้กล้องหน้ารถเขาจับทะเบียนไว้ได้พอดีในรถมีแม่กับลูกสาวอายุสี่ขวบ
ร้องด้วยความตกใจแต่ว่าเคราะห์ดีไม่ได้บาดเจ็บนะฮะ
หลังเกิดเหตุก็เลยเอาคลิปนี้จากกล้องหน้ารถเนี่ย
แจ้งความเรียบร้อยเร่งหาตัวคนขับรถบรรทุกมา
ดำเนินคดีแล้วก็รับผิดชอบตามกฎหมายนะครับ ครับ